ความคืบหน้าหลังจากมีการเผยแพร่คลิปชายหัวร้อนซึ่งแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่เป็นทหารหรือว่าตำรวจนี่แหละครับสุดท้ายก็มีการนำตัวไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วโดยเป็นจ่าทหารอากาศนั่นเองนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปนี้คุณผู้ชมนะฮะแน่นอนเป็นคลิปที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีการแชร์กันเยอะมากเรานำเสนอข่าวไปแล้วคนบนรถเมล์ที่อยู่ข้างหลังเขาถ่ายเอาไว้ได้แล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียลเป็นชาย
ลักษณะคล้ายกับทหารใช้ท่อนเหล็กทุบรถยนต์กลางถนนพร้อมกับทำร้ายคนที่อยู่ในรถด้วย
ส่วนที่บอกว่าคนก่อเหตุคล้ายทหารอากาศเพราะว่าใส่เสื้อ

มีสกรีนคำว่ากาดแล้วก็หมวกกันน็อกแถบสีขาว
ซึ่งลักษณะเฉพาะของกองทัพอากาศนะครับ
หลังเกิดเหตุคนขับรถชื่อนายถาวรการสุภาพเป็นชาวอายุทยาครับ
เจ้าของรถผู้เสียหายก็ไปแจ้งความที่โรงพักสายไหม
บอกว่าขับรถปาดหน้ากันกับคู่กรณีก็ปาดกันไปมา
ที่คู่กรณีจะลงมาก่อเหตุทุบรถแล้วก็ทำร้ายร่างกายเขา
ตำรวจก็เลยสืบหาผู้ก่อเหตุจนทราบว่าเป็นทหารอากาศจริงครับ
แล้วก็แจ้งให้ต้นสังกัดนั้นส่งตัวมาดำเนินคดี

นายทหารพระธรรมนูลก็นำตัวจ่าอากาศโทธนวัฒน์ชาติชนะ
เป็นทหารสังกัดกองพลาธิการกองทัพอากาศ

ตำรวจใช้เวลาสอบปากคำนานกว่าสามชั่วโมง
ก็เลยแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์และทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บไปนะครับ
โดยทางจ่าอากาศโทธนวัฒน์เองก็ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
แต่ก็ไม่เปิดเผยถึงสาเหตุที่กระทำลงไป
คุมตามระเบียบทหาร โดยไม่พูดอะไรกับสื่อมวลชนที่รอทำข่าวอยู่ด้านนอกเลยครับตำรวจสายไหมก็เดินออกมาให้ข้อมูลกับสื่อบอกว่า จ่าอากาศโทธนวัฒน์นั้นแจ้งบอกว่าอายครับ
อายที่ก่อเหตุลงไปที่ไปทุบทำลายรถไปทำร้ายเจ้าของรถ
ก็เลยขอใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหาคือไม่ขอเปิดเผยใบหน้าและรายละเอียดทั้งหมดกับสื่อมวลชนนะครับ